มาเลยคุณผู้ชมมาส่งกำลังใจให้ด่วนนะคะ

นักแสดงอาวุโสของเรานะคะหรือว่าป้าแมวรุ่งการดานั่นเองคุณผู้ชม
ได้โพสต์ภาพขณะไปเยี่ยมป้าแมวนะคะที่หลายคนรู้จัก

นักแสดงรุ่นใหญ่วัยเจ็ดสิบห้าปีค่ะ
แมวค่ะนอนป่วยด้วยโรคปอดติดเชื้อที่อาคารเฉลิมพระเกียรติสองนะคะ
โดยทางกันตนาเนี่ยค่ะได้มอบเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทค่ะ
พร้อมให้ข้อมูลว่าป้าแมวเข้าโรงพยาบาล
ตั้งแต่วันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมาตอนนี้แพทย์ยังไม่ให้ออกจากโรงพยาบาลนะคะ
เพราะว่าต้องให้ยาฆ่าเชื้อตัวใหม่และต้องเข้าตรวจผ่านอุโมงเพื่อหาเชื้อก่อนนั่นเองค่ะ
โดยหลังจากที่โพสต์ไปนะคะก็มีคนบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์นะคะ
ขอให้ป้าแมวหายป่วยไวค่ะ
รวมไปถึงคนนี้ค่ะแม่บุ๋มบรรนัดดาของเราคุณผู้ชมนะคะ
บุ๋มเนี่ยแคปภาพจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ
แล้วโพสต์ลงไอจีเขียนข้อความให้คนใจบุญเนี่ย
บริจาคค่ารักษาพยาบาลให้ป้าแมวตามที่เห็นเลยค่ะ
โดยบันเทิงไทยรัฐนะคะก็ได้วีดีโอคอลสอบถามอาการป้าแมวค่ะ
แมวบอกกับเรานะคะว่าที่ป้าไม่ได้โพสต์บอกใครเนี่ย
เพราะว่าไม่อยากให้คนมาเยี่ยมเป็นห่วงกลัวเชื้อโรคมันติดนะคะคุณผู้ชม
อย่างไรก็ตามนะคะก็มีดาราหลายคนค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่บุ๋มพี่ไก่วรายุทธ์พี่ปูปริศนาโทรมาถามถ่ายอาการนะคะ
ซึ่งป้าแมวบอกว่าแค่นี้ป้าก็ชื่นใจแล้วนะคะ
บอกด้วยนะคะว่าป้าสู้ตายสู้ไม่ถอย
แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กลับบ้านค่ะ

ก็เข้ามาแล้วก็
เมื่อวันจันทร์เนี่ยค่ะก็ดูว่าหมอจะให้กลับแล้วปรากฏว่า
เอ็กซเรย์ดูแล้วปอดยังเชื้อยังไม่หมด
ก็เลยได้ให้ยาฆ่าเชื้อตัวใหม่ค่ะ
มีเชื้อโรคเยอะไม่ไม่อยากให้ใครมานะคะ

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ สู้นะป้าป้าชูสองนิ้วหน่อย

สู้ๆนะคะ ใช่สู้ๆนะคะป้าแมว